ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ดังนกไรคอน
บินร่อนในดงคอนกรี
ละครชีวิต
ถูกขีดด้วยความเดือดร้อน
เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ

ร้องได้ให้ล้าน

เรียกว่าเป็นความดีใจของของเด็กนะครับ

ถามแล้วว่าไม่เคยทำงานได้เงินเยอะขนาดนี้

น๊อตก็มีจังมากินข้าวนะ๒เดือนแน่นอน
หนูไม่ได้ดีใจคนเดียวหรอกลูกข้างล่างเห็นไหมคะ
คุณครูร้องไห้หนักกว่าแม่หนูอีกลูก
เห็นไหมครูก็ดีใจ คุณแม่ก็ดีใจปู่ก็ดีใจ
ความดีใจอันนี้มันเป็นเงินก้อนแรกที่หนูทำให้กับครอบครัวได้เยอะขนาดนี้
นุ่นวิ่งไปหาแม่หาปู่หาครูหาน้องไปกอดกันให้แน่นทีนึงลูก
เพื่อให้รู้ว่า หนูที่แสนกระตันยูคนนี้ ทำได้แล้วเปิดประเดิมได้แล้วลูก

และตอนนี้นุ่นได้รับแล้วหนึ่งหมื่น

สัญญากับใจนะเพลงนี้ของจอมขวัญกรยา
เอาละครับแต่นี่ก็คือการแข่งขันนะครับ
มันไม่หยุดแต่เพียงเท่านี้ไปกันที่เพลงที่สองเลย
อินโทรเพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท

เพียงกันที่นึกเรียนบนกลัว

ฟังจากอินโทรแล้วเนี่ยไม่ทราบเหมือนกัน

คาดว่านุ่นจะร้องได้
ครูมีความเห็นว่าไงคะกับอินโทรที่ครูได้ยิน
ทำไมตาครูเปล่งประกายประมาณนั้นประมาณว่า
ประมาณว่าลูกศิษย์นี่น่าจะได้สองหมื่นแน่
ค่อนข้างจะสนิทกับน้องอยู่แล้วครับจะรู้ว่าอันไหนคล่องไม่คล่องครับ
จะทราบว่าอันไหนคล่องไม่คล่องครูคิดว่าอันนี้คล่องไหม

เป็นไงครับนุ่นฟังอินโทรไปแล้วเพลงนี้

เพลงที่แล้วเพลงไหนยากกว่ากัน
เพลงนี้ค่ะ เพลงนี้ยากกว่า
หนูมีความกังวลไหมคะในเพลงนี้?

แต่ก็ยังอยู่ในระยะที่เรายังโอเคอยู่

แต่ต้องบอกไว้ก่อนมีอยู่แล้วหนึ่งหมื่นนะฮะ
ถ้าเลือกที่จะหยุดก็หยุดได้รับหนึ่งหมื่น

เพื่อจะเอาสองหมื่นต้องยอมรับความเสี่ยงว่า
ถ้าเกิดร้องผิดหนึ่งหมื่นเหลือห้าพัน นะและตัวช่วยก็ยังมีอยู่แต่ตอนนี้
มาตอบอาก่อนนะครับฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลง
ที่สองมูลค่า สองหมื่นบาท นุ่นครับ จะ
สู้หรือจะหยุดครับ
ตกลงว่าจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ว่า

มูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้
ให้ล้านเพลงที่สองเพลงมาครับ

จระเข้มันหลั่งน้ำตา
เวลากินเหยื่อเป็น
ธรรมชาติเหลือเชื่อ ร้องไห้

ไหน ในนาทีที่บอก

ทำเป็นรำไห้พร่ำบอกเสียดายใจยังรักอยู่แต่เราไม่ใช่เนื้อคู่ช้ำหน้าดูที่ลาเลิกกัน
แท้จริงเธอจากด้วยใจไปมีรักใหม่สัมพันธ์แล้วมาแกล้งทำโศกสันอะไรฉันซะจริงจริงเออ
น้ำตา น้ำตาจระเข้ ร้องไห้แต่ใจยิ้มเพล ตรงเป๊ะกับลีลาเธอ
ได้ดีมีใหม่ จำเป็นเสียใจด้วยเหรอถ้าจระเข้มาเจอ มันคงเรียกเธอคุณอา ใจ
ฉันดังโดนเขี้ยวรักจางเคี้ยวเอาจนปน
เธอยังแสงน้ำตาหล่นทั้งที่ตนนั้นเป็นฝ่ายลา
ช่างหน้ามันใจ อยากเอาเธอไปจำหน่ายจริงนะ

น้องร้องผิด
ไม่เป็นไรค่ะลูกสู้เต็มที่แล้วค่ะ
คุณครูคะจากคุณครูนั่งฟังครูเทมแล้วก็เห็นร้องตามตลอดเลย
สำหรับผมที่ฟังเมื่อกี้ก็พยายามจับผิดแล้วก็ฟังทุกคำ

เห็นครูดูตามตลอดร้องตามจ้องฟังตลอด
นะฮะ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะผิดหรือจะถูก
หลังจากนี้รู้กันค่ะ
เพลงที่สองนะครับมูลค่า

นุ่นร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

มูลค่าสองหมื่นบาท

ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน